ข้าวเนี่ยราคาถูกอยู่

แต่เขาบอกว่าบนถนนที่สุรินเนี่ยนะฮะ
ข้าวมันตกเกลื่อนเป็นตันเสียด
ทางไปอำเภอลำดวนฮะลองดูครับ

ข้าวหก เออ คันหน้าหรือเปล่า กระแหลบเหรอ แกลบหรือข้าว คืออะไร ไปตามทางเลย น่าจะข้าวนะ เจ้าของเขารู้ไหมนี่ นี่ทำมากวาดเอาได้เยอะแค่นี้
ถ้าเป็นแกรบก็วุ่นอย่างหนึ่งแต่นี่เป็นข้าวครับ นี่มันหล่น
เป็นระยะทางสักประมาณกิโลหนึ่งได้ครับ
กิโลเมตรได้คนที่พบเห็นคือผู้ใช้เฟซบุ๊ค
ชื่อ ทักษพรทองหล่อถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ
โพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถนะครับเพื่อตามหาเจ้าของ
ด้วยข้อความบอกว่าข้าวใครมากวาดเอาเด้อ
น่าเสียหายเป็นตันนะฮะ
เนื่องจากข้าวที่หล่นลงพื้นมีความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
รถที่สัญจรก็เหยียบสิครับเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไป
ชาวโซเชียลมีเดียจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็น

อย่างไรก็ตามเจ้าของคลิปนะครับยังโพสต์คลิปเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากที่เขาเห็นรถที่บรรทุกข้าวมานี่นี่นี่
จอดอยู่ข้างทางโอ้ยสงสัยเพิ่งรู้แล้วมั้ง
ว่าที่บรรจุมาบรรทุกมาเนี่ยมันรั่ว นะฮะ
มีรายงานเพิ่มเติมจากศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ
พบว่ามีพลเมืองดีแจ้งเหตุนะครับซึ่งตำรวจสพเทนมีนะครับ
สายตรวจจักรยานยนต์แล้วก็จราจรเนี่ยออกตรวจสอบเบื้องต้นแจ้งว่า
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสะพานบ้านปราศาสตร์ตราด ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ล่าสุดครับเจ้าของข้าวที่ทำหลกทำตกทำหล่นเนี่ยนะฮะ
ก็ให้ลูกน้องมากวาดข้าวออกจากถนนเรียบร้อยแล้ว

นี่กวาดกวาดคนละแบบเมื่อกี้กวาดในสภาอันนี้กวาดเก็บเพราะว่า
ข้าวหล่นไม่รู้ตัวจากรถบรรทุกครับ

นี่ถ้าเป็นข้าวสุรินทร์ด้วยนะส่วนตัวผมเนี่ยนะผมเสียดายมากเลยนะ
ข้าวหอมสุรินอร่อยที่สุดจริง
ค่ะนี่ก็ยังโชคดีที่ฝนไม่ตกไงฮะไม่งั้นนี่แบบเสียหายเลยนะคะ